ร้องได้ให้ล้าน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
คุณโฟนะครับ

รู้อยู่ โหอยู่โหอยู่ว่าลองผิด อะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ไปไปตอบให้เป็นเลย
ร้องผิดนะครับจากการตรวจเช็คแล้วร้องผิด

ไม่ต้องเสียใจนะคุณแม่เนาะค่ะค่ะ
เราต้องมีอีกสักวันค่ะ

แฟนต้องให้กำลังใจแล้วล่ะ นะยังไงกอดกันสักทีไหม

ถ้าร้องผิดนะฮะเพลงแรกนะครับ

คุณแฟนนี้กลับไปนี่คือต้องปลอบใจกันนะ
ต้องปลอบใจแล้วก็ต้องรักกันให้มากขึ้น

ตรงนี้จะเป็นบทพิสูจน์ความรักของคุณทั้งสองคน

แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้เรื่อยทุกครั้งนะคะ

แล้วก็ผ่านอุปสรรคอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ไปให้ได้

ครับอ้าววันนี้นะฮะ
ก่อนจากกันเดี๋ยวให้คุณโฟนะครับ

ใครอยากติดต่องานเชิญได้เลยครับ

ถ้าใครมีงานนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นบุญบวชบุญอะไรก็ได้นะครับ
ติดต่อผมได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก นะครับ
สายไหมดาวเหนือนะครับผม

ขอบคุณค่ะ

ไอ้หนุ่มไร้มันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เสียดายได้แต่ห้ามเสียใจค่ะ
ครับ นี่ก็คือการแข่งขันนะฮะ นะคะ

มีกฎกฎิกาเราก็ต้องว่ากันไป
แต่ถ้าเป็นใจผมเนี่ยผมแม่เสียดายจริง
เสียดายก็อย่างที่บอกเสียดายได้แต่อย่าท้อ
เพราะว่าอะไรท้อมีไว้ให้ลิงถือ

พร้อมนะครับสำหรับการคัดสรรนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเอามือไปวางไว้ใกล้ปุ่มนะครับ

อ้าว

เป็นเพลงอะไรครับคุณแมน โป๊ะเชะ อะ โป๊ะเชะครับ ครับผม
ถามพอจะทราบไหมครับของใคร ของพี่บิวกรยานี คุณบิวค่ะ นะฮะ
ถ้าคุณแมนนะครับตอบถูกนะครับก็ขึ้นมาได้เลยนะครับ
แล้วคุณแมนนะครับตอบ
โป๊ะเชะนะครับคุณแนนตอบถูกครับ เชิญคุณแนนขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายภูชิตชัยนามสกุลกุศลชื่อเล่นชื่อแมนครับ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี มาจากจังหวัดพิจิตรครับ นี่ครับผมห้องของผมเอง
ตัวผมก็เป็นคนอ้วนง่ายแล้วก็ผอมยาก
ก็คือทุกวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาชีวิตของผมเลย
ผมก็กินน้อยนะครับแต่ว่าทำไมมันมันลดยากก็ไม่รู้
ไม่รู้มันเป็นอะไรความฝันคืออยากผอมอยากหุ่นดี
เฮ้ยไอตัวเนี้ยมันกินแล้วมันดีนะมันลดหุ่นได้ด้วยอีกอย่างหนึ่ง
ต่อไปเนี่ยก็จะได้เงินเพิ่ม ทั้งหล่อทั้งรวย ทั้งหุ่นดี เจอทางออกแล้วยังไงก็ต้องทำให้ได้ เหมาเลยครับแปดกล่อง ผมกินทั้งหมด แปด เดือน แปด กล่อง หมื่นหกพัน ครับ และดูสภาพตอนนี้ยังเหมือนเดิม
อ้วนกว่าเดิมมากกว่าไม่เห็นเงินที่เราหายไป
คือไปบอกใครซื้อเขาก็ไม่ซื้อ แต่นอกจากผมจะขายอาหารเสริมแล้ว
ผมก็ยังมีความสามารถพิเศษ ผมชอบในเรื่องของร้องเพลงมาก
เป็นคนที่ฟังเพลงตั้งแต่เด็กๆนักร้องพิจิตรต้นแบบเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นสันติดวงสว่างยอดรักสลักใจเลิกละอาหารเสริม
ตอนนี้เราจะมาร้องเพลงกัน วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาความที่ผมรักเสียงเพลงลูกทุ่ง
มาลุ้นมาเสี่ยงกับรายการร้องได้ให้ล้าน แล้วก็คิดว่าผมน่าจะทำได้แน่นอนครับ
เฮ้ยมาจากพิจิตร มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะเมื่อกี้ตอนเข้ามาในสตูดิโอก่อนมาถ่ายรายการ
เห็นใครจอดตะเข้ไว้ของคุณเหรอคะ

แหมหนุ่มจากพิจิตรนะครับก็เรียกว่าเป็นคนสู้ชีวิต
ก็ทำมาหลากหลายรูปแบบนะฮะแม้กระทั่งธุรกิจที่เมืองไทยเขานิยมก็เรียกว่าขายตรงจริงแล้วเนี่ย
มันคือธุรกิจเขาเรียกว่าเครือข่าย
ถ้าอยากหุ่นดีนั้นแนะนำอย่างเดียวเลยออกกำลังกาย
เป๊กเนี่ยออกกำลังกายเป็นประจำเช้าเนี่ยเป๊กวิ่งตลอดนะฮะ
จริงวันวันหนึ่งเป๊กบางเช้านะได้กระเป๋าสองสามใบนะเวลาวิ่งอะ วิ่งขโมยเหรอฮะ วิ่งราวใช่อย่างนี้
เพราะว่าไม่ใช่รอไปเรียนจบแล้วค่อยไปหา

นี่ไงถ้าอยากได้งานทำลองไปสมัครกับพี่หนูตีดู

พี่หนูตีมีงานอะไรแบบว่าจะฝากให้น้องได้ไหมคะ?

รักอาชีพจุดทูปอยู่หน้าศาลแล้วก็แจก
นี่เรามองไปข้างล่างแงะไปทางนู้น
มีหนุ่มหน้ามนต์มานั่งแทนที่คุณแมน
เป็นนุ่มหน้ามนต์หน้าหวานหวานทีเดียว

คุณคิว คุณคิวก็เป็นผู้แข่งขันนะครับ
คนล่าสุดนะครับก็มานั่งที่แทนคุณแมนแล้วนะครับ
คุณแมนลงไปไม่ได้แล้วนะคุณแมนจะต้องต่อสู้ไป
แล้วไอ้เรื่องร้องเพลงเนี่ยไปยังไงมาไงฮะถึงได้อยากร้องเพลงลูกทุ่ง
พ่อกับแม่ผมร้องให้ฟังตั้งแต่เด็กๆคือเปิดเปิดวิทยุฟังตั้งแต่เด็กๆเลย เพลงลูกทุ่งให้
มีหนี้อยู่เยอะไหม ประมาณแสนนึงครับ สร้างบ้านอีกห้าแสนครับ แสนนึงอุ้ยเบาๆเดี๋ยว อ๋อก็มีเป้าหมายอยู่ทีเดียว
หลายอย่างทีเดียวนะได้เรียนต่อด้วยสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยใช้หนี้ด้วยหนึ่งล้านน่า
จะพอ มากันเลยดีกว่าคุณแมนนะครับก็พูดคุยกันไปรู้ประวัติรู้เป้า พอครับ
หมายรู้ความต้องการของคุณแมนดีแล้วว่าต้องการเงินไปทำหลายอย่างทีเดียวเรื่องร้องเพลงนี้ฟังกัน
มาตั้งแต่เด็กถนัดเพลงของคุณยอดรักนะครับแล้วก็อีกหลายท่าน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในรายการนี้ตอนนี้เขาเป็น
พระเอกหนังเรื่องใหม่ของเราแล้ว ม้วนใหม่ ม้วนใหม่ดูสิว่าจะเป็นหนังชีวิตอีกหรือเปล่า เรื่องอะไรอ๋อม้วนใหม่ม้วนใหม่นี้ เอาละค่ะคุณป๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเรามาเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เป๊กลุ้นนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเองก็คงลุ้นเหมือนกัน
แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้หนุ่มคนนี้นะคะคุณแมน
นุ่มจากดินแดนจอราเข้ว่าเขาจะทำของเราล้านแตกหรือไม่
มาฟังซุ่มฟังเสียงของเขากันเลยดีกว่านะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว อินโทรมาเลยครับ

เอาล่ะสิถ้าอย่างนั้น
มีให้น้องแมนเลือกอยู่แล้วนะครับทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันนะครับ
มีหลายตัวช่วยทีเดียวที่ช่วยคุณแมนได้
เพราะฉะนั้นคุณแมนครับ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้
ตอนนี้มันขัดแย้งกันอยู่นะไม่เคยร้อง แล้วต้องเล่นแล้วไม่ ใช้ แสดงว่าคุณแมนเนี่ยเขาคิดว่าเขา ต้องร้องได้ ไม่ ใช้
คุณแมนมีธุระด่วน หรือยังไง หรือ มีธุระด่วน ฮะ รีบไปพอดีได้เคล็ดลับแล้วที่จะกลับไปลดความอ้วนก่อนนะนี่ไงไม่ใช่สิ แมนไม่ใช้ตัดสินใจแล้ว

ต้องร้องให้ถูกด้วยถ้าร้องผิด

นะครับคุณแมนตกลงที่จะไม่ใช้ตัวช่วยในเพลงที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันเลยครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท สมา

พูดจริงๆไม่ล้อ
ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอก
ออกมาจากหัวใจ
เกิดมาเป็นนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร
อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า
ติงนังนังตังนิงอะชะเอิงเอิงเอยพี่รักจริงถึงยอ
พี่ไม่ใช่มะกอกมะกอกก็ว่าสามตะกร้า
ถึงเสอะถึงเซอก็รักเธอตลอดเวลา
อยากจะชวนเธอมาเธอมาพูดภาษาเดียวกัน
รักจริงให้ติ๊งนาง ติ๊งนาง ติ๊งนางทีที
จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน
ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ
เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ
ติงนางนางตังนิงอาชะเอิงเอิงเอยไม่รักจริงไม่กล้า
เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ
ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ
วันนั้นละนอละนอพี่จะขอติง นัง นี่ขนาดไม่เคยร้องเหรอครับเนี่ย แหม แล้วบอกว่าไม่เคยร้องไม่เคยร้องจริงๆฟังเคยฟังอย่างเดียว ไม่เคยครับคือ ฟัง
ตลอดแต่ว่าคือท่อนมันจะเนี่ยมันจะซ้ำไปซ้ำมา ผม ก็คิดว่า เดาเดาด้วยว่าท่อนสุดท้ายน่าจะใช่ อืม แล้วคำมันมีติงนางตังนิงอะไร ด้วยนะ
แต่ที่ฟังไปเนี่ยโอ้โห ลาบลื่นลาบลื่นนะครับไม่มีสะดุดนะครับ
แล้วก็ร้องมานี่ค่อนข้างจะมั่นใจพอสมควรทีเดียว

เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบ เมื่อกี้ก็ทำได้ลื่นปื๊ดดีอยู่นะลื่นปื๊ดเลยอะ

เนื้อล่วงหน้าใช่ครับอันนี้ฉันคิดเนื้อท่อนไปท่านนี้คิดเนื้อถั่วหน้าคิดเนื้อตอนนี้

แต่พี่ก็เห็นเธอเพิดเพลินกับการเล่นกล้องอยู่นะเมื่อกี้นี้
แต่หน้าตาก็มีความสุขนะครับในเวลาร้อง
มาดูกันนะครับว่าคุณแมนนะครับจะผ่านเพลงที่หนึ่งนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
คุณแมนร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
ได้
ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับ

ห้าพันบาทนะครับ
คุณแมน ร้อง
คุณแมนร้อง
ร้องได้ให้ล้าน